สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญล่ะครับเนี่ย
ต้องย้ำว่า ศาล รัฐธรรมนูญเนี่ยมีสองส่วน คือส่วนหนึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเก้าคน
ส่วนหนึ่งเป็นสำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ ที่ต้องตั้งคำถามวันนี้ก็ตั้งคำถามคือ
ถามถึงสำนักงาน เลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ ที่มีนายชวนะไตรมาสเป็นเลขาธิการ
มันเกิดอะไรขึ้นที่เอกสารสำคัญ หลุดออกมา สองสามครั้งซ้อน
ครั้งแรกเนี่ย เป็นเอกสาร
ที่คุณมีชัย ชี้แจงในฐานะพยานเรื่องปมแปดปีนายก
เอกสารหลุด มันกระทบยังไงครับ มันกระทบต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคน
แง่เลยครับเดี๋ยวจะมาดูว่ากระทบยังไง
แต่ว่าจะขอลำดับภาพให้เห็นว่า เอกสารมันทยอยหลุดออกมายังไงก่อน

เป็นเอกสารชี้แจงของอาจารย์มีชัย อดีตประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่ชี้แจงไปในฐานะพยาน
สรุปคำชี้แจงที่เรารู้กันคืออาจารย์มีชัยท่านเห็นว่าการนับ แปด ปีของนายกประยุทธ์เนี่ย
นับจากยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ดไม่ได้ แต่ควรนับจากหกเมษาหกศูนย์
วันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งถ้านับจากหนึ่ง หกเมษายนหกสิบก็เท่ากับว่า
ผลเอกประยุทธ์ จะเป็นนายกครบแปดปีในวันที่หกเมษายนหกแปด นี่เป็นข้อสรุป
แต่ในเอกสารของอาจารย์มีชัยเนี่ย ยาวกว่านี้ อ้างกฎหมายโน่นกฎหมายนี่
มาตรานั้นมาตรานี้เป็นเรื่องของกฎหมาย
พอเอกสารคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยหลุดออกมา ก็มีคำเผยแพร่ เอกสารออกมาอีกชุดหนึ่ง
ชุดอะไรครับเป็นเอกสารเผยแพร่บันทึกรายงานการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าศูนย์หนึ่ง
วันอังคารที่สิบเอ็ดกันยาหกหนึ่ง เนื้อหาใจความก็คือระบุว่า
การรับรองรายงานการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไม่ตรงกับสิ่งที่อาจารย์มีชัย
ทำเอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ยุ่งไหมล่ะครับ
เขาบอกว่ามันไม่ตรงกัน ทีนี้มาดู เอกสารหลุดชุดที่สอง
เป็นเอกสารคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์ที่ส่งให้ตุลาการส่งให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมด ยี่สิบสาม หน้า
มีแปดหัวข้อ สรุปคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์
อ้าวผมสรุปให้ให้เป็นหัวข่าวท่านดูในจอ เปิดเอกสารสู้ปมแปดปี
บิ๊กตู่อ้างตัดตอนปีห้าเจ็ดนับจากปีหกศูนย์จบปีที่หกแปด ตรงกันกับของอาจารย์มีชัย
อดีตประธานร่างรัฐธรรมนูญ แล้วในตอนสุดท้ายเนี่ย
เอกสารของพลเอกประยุทธ์เขาขมวดว่า ข้อกล่าวหาของผู้ร้อง จึงไม่ถูกต้องตามหลัก ของกฎหมาย
และเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
และไม่เป็นธรรมตามหลักนิติธรรม
นี่คือเอกสารสองสามชุดที่หลุดออกมาจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
มันงงกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าจงใจหลุดหรือมันหลุดยังไง
ลองฟังคำอธิบายแบบน้ำขุ่นๆจากเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
คุณชวนะไตรมาสนี่แหละ

เอกสารหลุดของอาจารย์มีชัย
คำชี้แจงน้ำลายยังไม่ทันหายเหม็นเลยครับ
เอกสารของพลเอกประยุทธ์ก็หลุดออกมา
เอาเอกสารของอาจารย์มีชัยก่อน
ท่านเลขาบอกว่ายืนยันว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญให้ความสำคัญ

เนื่องจากเนื้อหากระทบผู้ให้ความเห็น
และพาดพิงไปถึงคู่ความ
จึงให้สำนักงานติดตามว่าเอกสาร มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร

ที่ผ่านมาเมื่อมีเอกสารรั่วไหลในชั้นธุรการ
กำชับให้พึงระมัดระวัง
แต่เมื่อมีการรั่วไหลก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ให้เกิดความรอบครอบและรัดกลุ่ม
ยืนยันว่าประธานไม่ได้นิ่งยอมใจท่านห่วงใย
และรู้สึกเสียใจจึงให้สำนักงานระมัดระวัง

ซึ่งจะเอาผิดใครได้หรือไม่ได้ต้องรอดูผลก่อน

ฟังดูเหมือนกับเลขาธิการ
ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับเรื่องนี้

ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการกำชับกำชาให้ระมัดระวังเท่าที่ควร
ถ้าระมัดระวังกันจริงจังเอกสารหลุด
มันจะหลุดซ้ำหลุดซ้อนออกมาแบบนี้ไม่ได้
ทีนี้ก็มีคำถามตัวโตถามว่า
เอกสารหลุดเนี่ยมันมีผลอะไรตามมามีสิครับ
โดยเฉพาะผลต่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตั้งเก้าคน
ที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้น ผลยังไงครับ

ถ้าในสิ่งสุดท้ายเนี่ย ถ้าตุลาการ
สารรัฐมนุนเสียงข้างมากวินิจฉัยออกมา
เป็นคุณต่อพลเอกประยุทธ์
และวินิจฉัยตรงกับความเห็นของอาจารย์มีชัย
คือไปต่อได้อีกจนถึงปีหกแปดแล้วมันจะเป็นยังไง
ก็เปรียบเทียบว่าถ้าเอกสารของความเห็นอาจารย์มีชัยไม่หลุดออกมาเนี่ย
ประชาชนที่รับฟังเหตุผลของตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
เขาจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งคือเขาจะเชื่อว่า
นั่นเป็นความเห็นของตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
เป็นความเห็นทางตัวบทกฎหมาย
เมื่อฟังคำวินิจฉัยแล้วเขาจะรับได้หรือรับไม่ได้
แต่ดีกรีความเห็นแย้งมันจะไม่รุนแรงมาก
เพราะถือว่าถึงที่สุด ก็จบ
แต่ว่าถ้าฟังคำวินิจฉัยนั้น แล้วเห็นว่ามันตรงกับความเห็นของอาจารย์มีชัยที่รั่วออกมา

เพราะมันจะเดินไปสู่ความรู้สึกที่ว่า ตัดสินไปตามโผ
ตัดสินไปตามคำวินิจฉัยตัดสินไปตามคำชี้นำ
เอกสารหลุดมันจึงกลายเป็นความกดดัน ต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่ว่า
เห็นไหมล่ะครับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
แล้วยิ่งในภาวะอย่างนี้
ภาวะที่การเมืองมันอยู่ในสภาพของการต่อสู้ แย่งชิงอำนาจกันแบบนี้
แล้วอยู่ในช่วงที่วงการตุลาการ ก็ถูกนินทาว่าร้าย
ท่านก็รู้กันอยู่ โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่สำคัญที่สุด
ผลการวินิจฉัยอะไรต่างที่ออกมาเนี่ย
ถูกระบุว่าให้มีผลผูกพันกับทุกองค์กร
แปลว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนในบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลาย
แล้วก็สารรัฐมนูลนี่แหละ ชี้ชี้เป็นชี้ตายทางการเมืองได้
ท่านผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
การเมืองสองซีกสู้กันแทบเป็นแทบตาย
เอาชนะกันไม่ได้น็อกกันไม่ลง
เพราะทั้งสองฝ่ายมีกองเชียร์ไม่มีใครยอมใคร
แต่พอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาไม่กี่หน้าไม่กี่บรรทัด

จบไปตามคำวินิจฉัยของตุลาการสารรัฐมนูล
เห็นไหมล่ะครับ ว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ ของศาลรัฐธรรมนูญ
คำศักดิ์สิทธิ์ของตุลาการศาลรัฐมนูล
เห็นหรือยังล่ะครับว่าการปล่อยให้เอกสารรั่วออกมาเนี่ย
มันไปทำลายความน่าเชื่อถือและความศักดิ์สิทธิ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ผมเคยบอกว่าในบรรดา คดีต่างๆที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยเนี่ย
คดีปมแปดปีนายกนี่แหละเป็นเผือกร้อนมากที่สุด
เป็นเผือกร้อนที่อยู่ในมือตุลาการสารรัฐมนูลมากที่สุด
แล้วคราวนี้พอเกิดเอกสารรั่วขึ้นมาแบบนี้ มันไม่ใช่เผือกร้อนล่ะครับ
เป็นถ่านไฟแดงอยู่ในมือของตุลาการสารรัฐมนูล
สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเขย่าศาลเสียเองครับ

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ